เหตุการณ์น่าตื่นเต้นแต่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ
ก็คือทหารจากกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์นะครับ
ได้นำกำลังเข้าทำลายทลายบ่อนการพนันนะ
อยู่ในอาคารพาณิชย์สามชั้นในท้องที่ของสถานีตำรวจนครบาลประเวศนะครับ
สามารถจับกลุ่มนักพนันทั้งชายหญิงได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน โอ้โห เยอะเลยฮะ
พร้อมของกลางอุปกรณ์การเล่นและเงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่เอง
พันเอกนพสิทธิ์สิทธิพงโสพล ผู้บังคับการกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์

ก็ได้เข้าจับกลุ่มบ่อนพนันไฮโล ที่อาคารพาณิชย์ สาม ชั้นเลขที่ ห้าสิบห้าทับแปดสิบ
ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับรัชกาลที่เก้าแขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานคร
โอ้นี่ใกล้ๆสวนหลวงรเก้านะครับ
ซึ่งก็มีนายรัฐวีเฉิดฉายอายุ สี่สิบสอง ปีรับเป็นเจ้าบ้าน
การบุกเข้าจู่โจมและจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการที่มีประชาชนร้องเรียนมายังทหาร
ว่ามีการลักลอบเปิดเล่นบ่อนพนันในสถานที่ดังกล่าว
จากนั้นนะครับพันเอกนพสิทธิ์ก็หาวิธีแล้วครับ
ส่งสายลับทหารเข้าไปเล่นพนันภายในบ่อนดังกล่าวด้วย
ก่อนที่จะเล่นเพลินเอ้ยไม่ใช่ครับเล่น เล่นเสร็จแล้วก็ส่งสัญญาณให้ทหารที่อยู่ข้างนอกนะครับ ครับ
ทำการปิดล้อมการจู่โจมแล้วก็เข้ามาพังประตูเหล็กด้านหน้าอาคารเข้าไปทันที
นี่ส่งสายเข้าไปปุ๊บพอรู้ทางหนีทีไล่ทั้งหมดนะครับ จัดการส่งสัญญาณออกมา
หลังจากที่ทหารเข้าไปยังอาคารดังกล่าวแล้ว ก็ทำให้นักพนันทั้งหมดวิ่งหนีกระจัดกระจาย
แต่ทางทหารได้ทำการปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมด และควบคุมตัวนักพนันไว้ได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน
แบ่งเป็นชาย สิบสี่ คน หญิง สิบเจ็ด คน พร้อมของกลางเงินสด สองแสนหกหมื่น บาท
โต๊ะไฮโลพร้อมอุปกรณ์การเล่น มีทีวีอีกหนึ่งเครื่อง มีกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งจอ
แล้วก็อุปกรณ์เชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต
หลังจากสอบปากคำเบื้องต้นแล้ว ทหารจะนำตัวนักพนันทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประเวศ
ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปล่ะครับ